ทั้งปียังไม่มีโชค

เขาบอกว่าปังมากที่นี่คือที่ไหน
ติดตามในช่วงพิกัดเฮ่ง
ใครอยากรวยอยากปังฟังทางนี้เลยค่ะ

ใกล้ถึงช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วค่ะ

พาทุกท่านค่ะมามูเพิ่มทรัพย์

เป็นสายเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค

บอกเลยค่ะว่าวันนี้ห้ามพลาดอีกค่ะ
เพราะว่าที่นี่เด็ดดวงปังจริงค่ะ

แต่ว่าไม่ได้พาคุณผู้ชมมาแจ้งความแต่อย่างใดนะคะ
เพราะว่าด้านบนสอนอแห่งนี้ค่ะ

ก็คือสารเจ้าพ่อหยี่กอหงค่ะ
ที่สอนอพลับพลาชัยแห่งนี้นะคะแต่เดิม
เป็นบ้านของเจ้าพ่อหยี่กอหงนะคะ
ท่านทำหลากหลายอาชีพมากเลยนะคะ
แต่อาชีพที่รุ่งเรืองมากของท่านเนี่ยก็คือเจ้าของโรงกอขอค่ะ
คือในสมัยก่อนเวลาที่เขาจะเล่นกันเนี่ยนะคะ
เขาจะจับมาจากอักษรไทยเนี่ยทั้งหมด สามสิบสี่ ตัวนะคะ
โดยเจ้าพ่อหยี่โกหงเนี่ยท่านจะเป็นผู้จับด้วยตัวของท่านเองนะคะ
ถือว่าเป็นเจ้าของโรงที่ใหญ่ที่สุดนะคะในพระนคร
ด้วยเหตุนี้นะคะท่านก็เลยได้รับการสถาปนาค่ะ
ให้เป็นเทพเจ้าองค์แรกแห่งสยามประเทศนั่นเองค่ะ
การขอโชคขอลาบที่นี่นะคะบอกได้เลยค่ะว่าไม่ยากเลยนะคะ
สำหรับชุดไหว้นี้ค่ะที่นี่เขาจะมีจัดเตรียมให้เราพร้อมเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกค่ะจะต้องมาต่อหน้าขององค์เจ้าพ่อก่อนค่ะ
แล้วก็ให้เราอธิษฐานนะคะว่าเราค่ะได้มีการนำเครื่องสังเวยนะคะ

หมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านทุกราศีนะคะหาโอกาสในการมาไหว้เจ้าเสริมดวงที่นี่ค่ะ
โดยเฉพาะชาวราศีพฤกษกกรกฎธนูเมษและตุลนะคะ
เพราะทั้งห้าราศีนี้ค่ะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดี
มีโอกาสที่จะได้เจอข่าวดีก่อนปีใหม่นะคะ
แต่คุณผู้ชมคะความสำเร็จในชีวิตของคนเราค่ะ

การที่เรามามูเตลูหรือว่าการมาไหว้เจ้าเสริมดวงเนี่ย
ก็เป็นเพียงการเสริมกำลังใจให้กับตัวเราเท่านั้นค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของศาลเจ้าพ่อหยี่กอฮงได้
ส่วนครั้งหน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ มีโอกาสแวะเวียนไปนะจ๊ะ เออไปไปสอนอใช่ไม่ได้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันอะไรนะ ไปสอนอ ไปขอพรให้ถูกต้องนะครับ